ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เฟิร์น

ร้องได้ให้ร้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้สิครับเพราะว่าเป็นเพลงเก่งของเขา

ก็แหมลุ้นอะใครจะรู้แต่ว่าร้องได้ดีเหลือเกิน

หนึ่งหมื่นครับ
ใจสารภาพของคุณก๊อตจักรพันธ์อาภรบุรีนะครับ

แต่งโดยครูสลาคุณวุฒิ นะฮะ
เพลงนี้ก็นานพอสมควรเหมือนกัน

มูลค่าสองหมื่นบาท
ฟังอินโทรเพลงที่สามกันเลยครับ

ถ้าร้องใบ้นิดหน่อยก็ได้ไหมพอจะได้ไหม
ศิลปินเป็นศิลปินแบบลูกทุ่งสู้ชีวิต

ลูกทุ่งให้กำลังใจคนใช้แรงงาน

ก็ หรือผ่านผ่านเออทำนองนี้พอผ่านมาได้

ใช่ไม่เคยร้องเพราะว่าผมปกติก็ก็ก็ก็มัวแต่งมๆอยู่กับสตริงด้วย
คือจริงเนี่ยสี่ห้าปีที่เฟิร์สหันมาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันไม่นานนะ

ตอนนี้สถานการณ์นะครับเฟิร์สมีอยู่แล้วแน่หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าเลือกที่จะไม่ไหวแล้วครับหยุดรับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน
หรือถ้าจะร้องต่อแล้วเสี่ยงแล้วใช้ตัวช่วยอะไรก็ว่า
แต่ถ้าร้องได้ได้สองหมื่น

เหลือครึ่งเดียวเหลือห้าพันบาทตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สองหมื่น บาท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
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
เสี่ยงมากเพราะว่าเกิดเปิดเจอข้ามเพลง
ก็ยังไม่รู้ว่าเพลงหน้าเขาจะร้องได้ไหม
ตัวเดียวเลยที่อยากจะได้ก็คือข้ามไปเลย

หน้ามาถึงตอนนี้แล้วนั่นก็คือ

ที่เต็งเลยคือข้ามเพลงนี้ไปเลย ครับ

เปลี่ยนเพลงนี้ก็ยังไม่แน่นอนอาจจะหนีเสือปะจราเข้
ตอนนี้คือเต็งของเฟิร์สเลยก็คือข้ามไปเลย
แล้วซึ่งโอ้โหคุณป่า
ตอนนี้เหลืออยู่ห้าแผ่นป้ายหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าครับ

คือแผ่นที่สี่เพราะฉะนั้นเลือกได้คือ
หนึ่ง สอง สาม ห้า หก
ไหนครับ มีสิทธิ์เลือกได้
เลือกได้อีกแผ่นหนึ่ง
ที่ หกครับ
หก

แล้วก็มีคุณพ่อแล้วก็มีพี่ๆข้างล่างด้วย

แผ่นที่หกก็คือ

ตัวช่วยก็คือ

มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง

อีกหนึ่งแผ่น ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอบว่าใช้ครับใช้
ใช้แน่นอนแต่ประเด็นคือจะเปิดยังไงให้โดนแผ่นนั้นพอดี
โป๊ะเช๊ะอย่างนี้ ตัวช่วยที่จะช่วยให้เขาผ่านเพลงที่สามนี้ไปได้คือข้ามเพลงนี้ไปเลยเพราะว่าเขาร้องไม่ได้แน่
เลือกให้ดีตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่หกและแผ่นที่สี่

หนึ่ง หนึ่ง ขอเอา โอ้เสียงเบามาก
หลังชนฝาแล้ว
เปิดมาถ้าเป็นเปลี่ยนเพลงยังมีโอกาสดิ้นได้อีก ก็ยังมีเฮอยู่
ถ้าเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยเฮหนัก ค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่สองตัวนี้ ก็ยังมีรอยเฮ

เขาร้องผิดได้ตั้งคำหนึ่ง
มันจะพอไหมเนี่ย
อย่าไปซีเรียสมันพอสมควร
มาดูกันแผ่นที่หนึ่ง
ตัวช่วยของเฟิร์สก็คือ

ตัวช่วยของเฟิร์นก็คือ แป้ง

คิดในทางที่ดี ได้ฟังเพลงต้นฉบับ
เรายังร้องผิดได้ตั้งคำนึง
มาฟังเพลงต้นฉบับกันก่อนจะเอาท่อนไหนเอาท่อนแรกเลยนะ

ของเราโชว์สปีริตของเรามานะครับตอนนี้เปิดใช้ตัวช่วยไปหมดแล้ว นั่นก็คือได้
ฟังเพลงต้นฉบับ ร้องผิดได้หนึ่งคำสำหรับเพลงที่สามนี้

มาถ้าพร้อมนะครับเพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมา
บรรเทิมบรรเทิม
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
แล้วก็อะไรไม่รู้ เนื้อมันร้องว่าอะไร
ช่วยผ่านไปเลย ให้ไหมจะขอบคุณมาก
สาธุขอให้หยุดเพลงนี้เถิด โอ้ยไม่รู้จะแต่งเนื้อยังไงแล้ว
มันมีอีกไหม มันยังไม่จบอีกหรือ
โอ้ยจะกราบแทบเท้าขอร้องล่ะหยุดเพลงเถิด
ถ้าร้องได้อีกท่อนเดียวเท่านั้นผ่านแล้ว
เดี๋ยวนะคุณป่าเพลงนี้ครูเพลงชื่ออะไรคะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นภาษาที่สละสลวย
ก็ตามเกมก็ต้องร้องอะ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคุณป่า ยาใจคนจน
ต่อไปเนี่ยใครร้องเพลงนี้แล้วถามว่าครูเพลงที่แต่งชื่ออะไรหนูจะบอกเลย

ขวัญใจคนใช้แรงงานเลยนะคุณไม้เนี่ย
ครับผมผมเคยฟังแหละแต่ผม ผมจำไม่ได้ เออเออ เอาไม่

คุณป่าเราต้องเฉลยไหมว่าผิดกี่คำอะ

ยาใจคนจนของคุณไม้พี่รมพรเพลงนี้เป็นเพลงดังสร้างชื่อของคุณไม้
ผลงานของครูสลาคุณวุฒินะครับ
เพลงนี้วางตลาดเมื่อปีสองพัน

แต่ว่าเป็นเพลงที่แม่ดังมากทีเดียว
เอาสรุปเป็นว่าสำหรับเพลงที่
คุณป่าไม่เอาเราทำให้เป็นทางการหน่อยดีกว่า
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณเฟิร์สร้อง
ได้หรือร้องผิดอย่างนี้ให้เชียร์คนดี

ต้องทำหน้าลุ้นด้วยใช่ไหม ใช่ต้องลุ้นดิ
เป็นขั้นตอนอะ เพลงที่สาม มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเฟิร์สร้อง
ได้หรือร้องผิด ร้อง ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ ร้องได้
ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ ร้องผิด
ครับ
เปล่าเป็นการร้องผิดที่คืนเคงมากเลย

ได้สร้างสีสันได้สร้างความคื้นเคลง

เขาเพิ่งบอกแล้วว่าเขาเพิ่งหัดร้องเพลงลูกทุ่งได้ไม่กี่ปี
เขาก็ยังกล้ามาแข่งในรายการของเรา

มีวัยรุ่นมีคนยุคใหม่อย่างเฟิร์สที่ยังรัก
แล้วยังชื่นชอบในเพลงลูกทุ่งอยู่
ถึงเราจะโตมาเติบโตมาในยุคเราในเพลงสตริงก็ตาม
สรุปว่าเฟิร์สวันนี้ ร้องไปได้กี่เพลงอะ

ตอนแรกนะครับผ่านไปได้ถึงเพลงที่สองนะฮะ
เพลงที่สองนี่ก็มีหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
แล้วพอร้องเพลงที่สาม ร้องผิดหนึ่งหมื่นบาท
ก็เหลือครึ่งหนึ่งค่ะนะฮะเหลือห้าพันบาทเหลือห้าพันบาท
แต่เฟิร์สรู้ไหมคะว่า ห้าพัน บาทที่เฟิร์สจะได้ไปเนี่ย
เฟิร์สจะอยู่ในความทรงจำของพี่ ครับ
เฟิร์สจะอยู่ในความทรงจำของคนดูที่อยู่ที่นี่ ครับ

และ ครูสลาคุณวุฒิคุณไม้พิรมพร
เขาจะจดจำคุณเฟิร์สเอาไว้นะฮะ
เผื่อจะชวนผมไปเล่นตลกบ้างอะไรบ้าง
ก็ขอให้เฟิร์สประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณเฟิร์สมากเลยที่มาร่วมสนุกกับรายการร้องได้ให้ล้านของเราด้วยนะคะ
แล้วที่เห็นแบบนี้นะครับเราก็เห็นว่ามีคนที่มารายการของเราแล้วเขามีความหวังมีความฝัน
เพราะฉะนั้นร้องได้ให้ร้านของเราเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ
สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเตรียมตัวพบกับร้องได้ให้ล้านฉบับปรับปรุงใหม่เอาใจคนสู้ชีวิต
ใครที่มีฝันใครที่มีหนี้มีความลำบากให้มาที่รายการของเราค่ะ
เพราะว่ารายการของเราให้โอกาสคนสู้ชีวิตทุกคนได้มาเอารางวัลไปสู้ชีวิตกันต่อไป
เพื่อให้คุณพ้นจากความลำบาก
แต่ที่เหมือนเดิม ก็คือความสนุกสนานกับรายการของเราและพบกันเวลาดีๆทำไมเราต้องดุขนาดนี้ด้วย ไม่เข้าใจนั่นน่ะสิ
ไม่ไม่ได้ดุอยากให้มันเจ้มจ้น
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สาวน้อยเสียงหวานสู้งานสู้ชีวิตน้ำขิงครับ

เคยไปเป็นพนักงานเซเว่นตอนอยู่มสี่ค่ะ
ก็เคยไปเป็นแดนเซอร์ด้วยตอนนี้ก็เป็นนางเอกลิเกด้วยค่ะ
ทำไมเราถึงรู้จักคิดว่าเราจะไปทำตรงนี้เพราะว่าอะไร?

ไม่เคยเลยค่ะเห็นเขาเล่นลิเกแล้วเขาก็ได้ตังค์เขาออกไปร้องเพลงหน้าเวที
เดี๋ยวเธอแค่ไปกับเขาเฉยแล้วระหว่างที่เขาไปเล่นลิเกนั้นเธอก็แอบเห็น

มันมีรายได้ แสงนวลนวลชวนให้คน